การนี้ค่ำเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมฮะโอ้โหมือปืนโหดจริง
ดักซุ่มครับดักซุ่มรอจ่าน้อย ดักอยู่หน้าบ้านจ่าน้อยนี่แหละ
เข้าไปล็อกคอเลยแล้วจ่าน้อยขัดขืนขัดขืนปั้งปั้งปั้งปั้ง
สี่นัดซ้อนจ่าน้อยเสียชีวิตครับ อืม คดีนี้เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวานนี้ครับ
หน้าบ้านบริเวณปากซอยเทศบาลซอยแปดตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์ที่ชลบุรี
ที่เราเบลอไว้นี่คือร่างของร้อยตรีคำนวณคุ้มวงอายุห้าสิบแปดปี
หรือจ่าน้อยจ่าน้อยเนี่ยแกเป็นทหารเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดครับ
โอ้โหก็นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนโดนยิงตามตัวในสี่นัดที่ไหนบ้าง
อกซ้ายหนึ่งนัดกลางหลังหนึ่งนัดใต้รักแร้ซ้ายทะลุไปต้นแขนซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็ขมับขวาทะลุหัวด้านบนโอ้อันนี้จุดตายเลยคุณผู้ชมฮะ
รวมแล้วสี่นัด ในที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจไปเจอปลอกกระสุนขนาด สามสิบแปด
ซุปเปอร์หรือว่าเก้ามมตกอยู่สามปลอกครับก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ภรรยาของจ่าน้อยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะเธอกับจ่าน้อยกลับมาจากซื้อของในตลาด
เธอก็เดินเข้ามาในบ้านส่วนสามีเดินออกไปหน้าบ้านครับ
จากนั้นไม่นานตัวภรรยาเนี่ยได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงปืน
วิ่งออกมาดูอ้าว สามีก็คือจ่าน้อยโดนยิงเสียชีวิตไปแล้วครับ
ตำรวจสพก่อจันทร์บอกว่าจากการสอบสวนพยานแวดล้อมเนี่ย
เลยทราบว่าจ่าน้อยผู้เสียชีวิตเนี่ยเมื่อสามวันก่อนนะคุณผู้ชม
มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับลูกชายอดีตทหารนายหนึ่ง
รายงานข่าวจากชุดสืบสวนเนี่ยบอกว่า อดีตทหารนายเนี้ย น่าจะโกรธแค้นแทนลูกชาย
ค่ะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมากับชายนิรนามอีกหนึ่งคน
มาดักรอจ่าน้อยที่หน้าบ้านครับ พอเห็นจ่าน้อยปุ๊บบุกเข้าไปเลย
ล็อกคอก่อนตอนแรกล็อกคอแล้วก็ต่อสู้ขัดขืนขัดขืนกัน
พอจ่าน้อยดิ้นหลุดออกมาจ่าน้อยเนี่ยจริงรีบวิ่งหนีแล้วนะ
ครับ อืม แต่หนีไม่พ้นครับ คนร้ายควักปืนรัวใส่ไม่ยั้งสี่นัด
จ่าน้อยเสียชีวิต ตำรวจบอกจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของจ่าน้อยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะไปดูวงจรปิดตามเส้นทางด้วยว่า หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุแล้ว
หลบหนีไปเส้นทางไหนจะได้ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ค่ะ